คุณผู้ชมค่ะข่าวต่อไปนี้บอกว่าคุณผู้ชมต้องใช้สติดี
เพราะว่าหลายคู่ดาราเนี่ยหน้าเขาคล้ายกัน
ไม่ใช่พี่น้องกันแต่ทำไมหน้าเหมือนกันก็ไม่รู้
อาจจะมีคู่ไหนบ้างวันนี้ยำรวมมาให้ดูกันเลยนะคะ
มากันที่คู่แรกค่ะคนหล่อรวมกันนี่
ซ้ายพีพีขวาต่อธนภพ
ดูไปดูมาอย่างกับพี่น้องกันนะฮะ
ไม่เหมือนตรงไหนเอาปากกามาวงยังวงได้อยู่
ผิวขาวหน้าตีดวงตาแบบเรียวสวยจมูกทรงเดียวกัน
รูปปากรูปร่างเฮ้ยเป๊ะแล้วทั้งคู่เนี่ยบอกว่ายอมรับนะ
ดูไปดูมาผมว่าผมก็ไม่ได้เหมือนแค่หน้าตานะ
คือนิสัยบางมุมซึ่งกันและกันทั้งคู่เนี่ยคล้ายกัน
บอกว่าเป็นนุ่มขี้น้อยใจทั้งคู่ค่ะ
แต่ที่ตอกย้ำว่าเหมือนมากร้อยเปอร์เซ็นต์ก็คือต่อให้หนุ่มต่อนี่นะ
โคปเป็นพีพีอยากให้ดูคลิปพร้อมกันแล้วจะรู้ว่า
คู่นี้สำเนาถูกต้องทุกประการค่ะ
มันก็จะอารมณ์แบบแม่เร็วๆแม่เร็วๆ แม่หนูรีบไปวันนี้

จริงอยู่ด้วยกันเยอะ

ทักผิดเป็นผมตอนถ่ายที่ภูเก็ต
แต่ผมไม่ค่อยโดนทักผิดเป็นพีพี

อะไรอย่างนี้ ดูว่าจะเหมือนจริงเหมือนพี่

น่ารักเหมือน

ขยับขึ้นมาที่รุ่นพี่นิดนึงละกันค่ะ
แม่แอฟทักษะออนแล้วก็แต้วนัทพรค่ะ
บอกเลยนะคะสองสาวหน้าหวานคู่นี้

ความสวยละเอียดความหวานของใบหน้า

แล้วต้องบอกว่าแม่แอฟและสาวแต้วก็ไม่เหมือนกันแค่หน้าตานะคะ
หลายอย่างในชีวิตยังมีอะไรที่คล้ายกันอีกเพียบเลยค่ะ
ทั้งสองคนเป็นนิสิตรั้วจุฬาค่ะ
ที่เป็นผู้อัญเชิญพระเกี้ยวในงานฟุตบอลประเพณีมาแล้วทั้งคู่นี่

ถึงจะคนละปีค่ะแต่สวยจับใจทั้งคู่

บอกเลยน่าดูน่าชมเป็นที่สุดนะคะเรียกว่าดูคนสวยสองคนโชว์ฝีมือการแสดงแบบขั้นเทพใส่กัน
ก็คือกำไรคุณผู้ชมแน่นอนค่ะ พี่แจ๊คนี่คือเป็นรุ่นพี่คุณแอฟทักษะออนใช่ไหม?
ใช่ค่ะ ตอนนั้นในมหาวิทยาลัยคุณแอปเป็นยังไงบ้าง?
ดังมากแล้วก็โหแบบตอนที่เชิญพระเกี้ยวเนี่ยคือสวยเพียบพร้อมแล้วก็

เมื่อกี้รุ่นพี่ไปแล้วมาต่อที่รุ่นแม่ดีกว่า
ท้ายกันที่ความเหมือนครอบจักรวาลที่ไม่มีอะไรเกินต้านและต้านไม่ได้
นาทีนี้ต้องยกให้กับแจ๊ดชวนชื่น

ยืนหนึ่งเรื่องการคบเลยนะคะไม่ว่าแจ๊สเขาจะ cover เป็นใคร
inner เนี่ยตัดเต็มไป เลยนะคะ อ๋ อ

แจ็คสันหวังเหมือนป่ะเหมือนยันใบหูดูดิ
อันนี้อะไรนะตอนนั้นเขามีชื่อแจ๊ดสิ้นหวังใช่ไหม
นี่คุณชูวิทย์เหมือนปะล่ะบอกเลยว่าเหมือนเหมือนกัน
และที่สร้างชื่อที่สุดแล้วรู้ไหมโตโน่สตาร์ทมอเตอร์ไซค์ไง

ลีลาเนี่ยบอกเลยนะคะท่าทางเป๊ะที่สุดและล่าสุดของล่าสุด
แจ๊ดขอสักหน่อยอยากท้าชนเปิ้ลไอรินเป็นยังไง

ไม่ส่วนข้างขวาข้างขวานะพี่เปิ้ลไอริน

โฟกัสที่หน้าตาไปดูคลิปดีกว่า

ตี ดวงดี
ช่วงควงเอวนี่นะพี่เปิ้ลไอรินร้องไห้แล้วนะ
ต้องเรียกว่าอะไรไหมตัวมัมตัวแม่ตัวมารดา

คุณต้องโคเวอร์กล้องซูมมานี่

เออนะคะว่าจะไปสัมภาษณ์อะไรอย่างนี้สมัยก่อนเนี่ย
อย่างที่บอกไปเหมือนทุกคนยกเว้นตัวเอง

จริงนะคะเดี๋ยวคราวหน้าเนี่ยโคฟอะไรสนุกเดี๋ยวเอามาให้ดูอีกนะคะ ใช่